ส่วนเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับพรานป่าโดนยิงฮะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปกติที่ผ่านมาเนี่ย
มักจะได้ยินข่าวคือพรานป่าชวนกันเข้าป่าแล้วก็ยิงกันเอง

แต่รอบนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เป็นคนยิงนะฮะเกิดอะไรขึ้นตามดูเรื่องนี้กันหน่อยครับ
นี่คือภาพตอนที่ลำเลียงคนเจ็บออกมาจากผืนป่า
ซึ่งป่านี้ชื่อว่าป่าไซเบอร์อยู่ในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งที่อุทัยธานีครับ

ชาวกะเหลี่ยงสามคนสัญชาติไทยครับตายหนึ่งเจ็บหนึ่งคือคนนี้ที่หามหิ้วเปลออกมาแบบนี้
แล้วก็หลบหนีไปอีกหนึ่งครับ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยมีการยิงปะทะกันเกิดขึ้นในผืนป่าครับ
ในพื้นที่ส่วนลึกของป่าไซเบอร์เข้าไปประมาณสักสิบกิโลเมตรคุณผู้ชมคุณมิ้นฮะ

เจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าไปเจอร่างของพรานถูกยิงตายหนึ่งแล้วคนเจ็บอีกหนึ่งก็คือผู้ชายคนนี้
นำตัวออกมาด้วยความยากลำบาก
โดนยิงเข้าไปที่ขาครับเขาเลยเดินไม่ไหว
และนี่คือภาพของร่างผู้ตาย
ส่วนพรานอีกหนึ่งคนหนีไปได้ครับ
เกลอชวนกันเข้าป่าเข้าไปทำไม
ไปหาของป่าไปล่าสัตว์ป่าแล้วทำผิดกฎหมายหรือเปล่า
นอกจากนี้ครับจุดเกิดเหตุเนี่ย
ไปเจอปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกแล้วก็ปืนลูกกรดไทยประดิษฐ์

นี่ครับถือมาแล้วเหล่านี้คือของกลาง
ก็เก็บทั้งหมดเป็นหลักฐานครับ
ทีนี้กลับไปที่คนเจ็บนิดหนึ่ง
คนเจ็บที่เขานอนอยู่บนเปรย์พอหิ้วออกมาพาตัวออกมาจากผืนป่าเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ

ภาพที่เขานอนอยู่แล้วเขาก็เล่าให้ฟัง
เขาบอกว่าเนี่ยเอาจริงนะ

ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาเดินเข้ามาแล้วบอกว่าจะขอตรวจค้น

และกำลังล้อมวงกินข้าวกันอยู่

แล้วพอเขาแสดงตัวพวกผมก็เลยตกใจ
หนีกันไปคนละทางแล้วก็ถูกยิงฮะ
ยืนยันนะคะไม่มีการปะทะ มา

ปืนมีอยู่แล้วล่ะค่ะ วิ่งหนีไม่ได้เอาปืนไป

เขาบอกยอมแล้วเขาก็ต้องยิงอยู่เลย

อันนี้คือในมุมของคนเจ็บอ้างแบบนี้นะครับ

คุณมิ้นคุณผู้ชมภาพตอนกลางคืน
ที่มีผู้หญิงไปวิ่งห้อมร้อม

นี่คือเสียงร้องของแม่ผู้ตายครับ

ลูกชายถูกยิงและถึงแก่ความตาย

ครอบครัวผู้ตายทั้งผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่

ล่าสุดเรามีโอกาสได้คุยกับแม่ของผู้ตายครับ
คุณแม่วิวันดี เปิดใจเล่าให้ฟังเลย
ตัดเพาะบอกว่าเจ้าหน้าที่ทำแบบนี้เกินกว่าเหตุหรือเปล่า
บอกกันดีก็ได้ทำไมถึงขั้นว่าต้องยิงถึงตายเลยเหรอเนี่ย

ทีนี้มาฟังข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่กันบ้างนะครับ
หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง

การลอบล่าสัตว์ป่าอยู่บ่อยครั้ง และล่าสุดสายข่าวรายงาน
มาบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนลักลอบเข้าป่าไปล่าสัตว์ป่าก็เลยจัดเจ้าหน้าที่
นะครับเป็นชุดลาดตระเวนเข้าไปตรวจสอบ สิบโมงเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่บอกว่า
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นห้านัดเป็นการยิงแบบเว้นช่วงก็เลยไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ได้ยินเสียงแล้วคุยกันล้อมวงคุยแต่ไม่ได้คุยภาษาไทยเหมือนกับคุยภาษาเพื่อนบ้าน
ต่างด้าวนะครับก็เลยแสดงตัวเข้าไปเพื่อต้องการที่จะจับกลุ่มแต่ผู้ลักลอบเข้า
มาในป่าแล้วมีอาวุธมาด้วยเนี่ยยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องหาที่กำบังแล้ว
ยิงตอบโต้นี่คือคำอธิบายในชุดเจ้าหน้าที่นะครับคือทางนู้นเปิดฉากก่อนก็เลย
ต้องยิงตอบโต้แล้วพอไปเคลียร์พื้นที่เจอนี่ฮะที่เห็นนี่คือกระสอบปุ๋ยในกระสอบปุ๋ย
เนี่ยมีซากสัตว์ฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกข้างป่า อยู่ในกระสอบปุ๋ยเหล่านี้แล้วก็ไปเจอ ค่ะ
ร่างของคนตายเจอคนเจ็บแล้วก็ปืนที่ถูกทิ้งเอาไว้ส่วนอีกหนึ่งคนหลบหนีไปอยู่
ระหว่างการเร่งตามตัวเดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ